ทีนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของอิทธิฤทธิ์ของพายุฤดูร้อนนะคะ
หลายพื้นที่เนี่ยโดนถล่มที่ขอนแก่นเขาก็โดนเหมือนกันคุณผู้ชม
หนักมากทั้งฝนทั้งลมชาวบ้านถ่ายคลิปแล้วก็ร้องกรี๊ดไปด้วยค่ะ
หลังคาไปแล้วนู่นน่ะหลังคา
คุณผู้ชมดูนะคะนี่ขนาดดูผ่านหน้าจอเรายังรู้สึกว่ามันน่ากลัว
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จริงเป็นดิฉันก็ร้องกรี๊ดเถอะค่ะ
โอ้ดูสิคะแรงมากมันพัดเอาทุกอย่างไปเลยนะคะ
ปลิวเลยเห็นไหมคะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ต้นไม้ก็ไหวเอ็นตามแรงลมกลัวไหมกลัวว่ามันจะพังพัดถล่มลงมา
โอ้นี่น่ากลัวมากเลยนะคะจุดเกิดเหตุก็คืออำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ยังไม่หมดค่ะ พอคลิปนี้ปรากฏออกไปในแอปพลิเคชัน TikTok ปรากฏว่า
นักข่าวพลเมืองค่ะมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิป
รายงานสภาพอากาศบ้านตนเองเช่นเดียวกัน บอกว่า ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ครับ
จังหวัดบุรีรำก็โดนเหมือนกัน ฝนตกลมแรงลูกเห็บมาด้วย

เพชรบูรณ์ก็มีพระนครศรีอยุธยาก็มากรุงเทพก็ด้วย
โอ้แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยรายงานบอกว่าสภาพอากาศร้อนอบอ้าว
ต่างกันสุดคั่วเลยนะต่างกันสุดเลยคุณผู้ชมดูนะคะ

รายงานเรื่องของสภาพอากาศส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้เนี่ย
ถ้าเกิดใครดูข่าวเราแล้วอยากรายงานเรื่องของสภาพอากาศเช้านี้
ล่าสุดค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนะคะ
มีการประกาศเตือนว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น
บริเวณประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง สอง พฤษภาคม
ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
เป็นการประกาศเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดนะคะ ครับ